สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
หลังจากที่วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
คงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันทุกคนนะครับ
เริ่มต้นวันนี้อากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
เช้าใครออกมานอกบ้านคงเห็นสายหมอกบางปกกลุ่มอยู่
นี่คือสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าอากาศกำลังจะอุ่นขึ้นนะครับ
กลางหลังจากนี้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นตามลำดับ
ลมเย็นแล้วก็ลมแรงอยู่นะครับอากาศยังคงเย็นอยู่
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากตอนนี้เองครับ
ปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงที่ก่อนหน้านี้ครับ
เข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก็อ่อนกำลังลงนะครับ
ทำให้อากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มาพร้อมกับบริเวณความกดอากาศสูงนั้น
ก็อ่อนกำลังลงด้วยเช่นกันนะครับ

กระแสลมนั้นพัดลงไปอยู่แถวบริเวณมาเลเซียอินโดนีเซียสักส่วนใหญ่นะครับ
ค่อยเคลื่อนตัวกลับขึ้นมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็หมายความว่าภาคใต้นั้นฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ส่วนท้องทะเลคลื่นก็จะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
ทีนี้ลมหนาวครับจากการตรวจสอบมาอีกแน่นอนนะครับ
ในช่วงหลังกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับ

แต่ว่าการแผ่มาในระลอกนี้เนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นระลอกที่ไม่รุนแรงเหมือนครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ
อาจจะทำให้บริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

ส่วนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจะร้อนอบอ้าวซะหน่อย

ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้
มีลุ้นอีกนะครับว่าเราจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
เหมือนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึง
ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ